ไทยรัฐกรุ๊ปนะคะก็ร่วมแสดงความจงรักภักดี แล้วก็แสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะคะ โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้จัดงานแถลงข่าวหนังสือพิมพ์โครงการพิเศษ ไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทย ส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ สิบห้า ฉบับพิเศษนะคะคุณผู้ชมคะติดตามบรรยากาศล่าสุดจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมราย
งานสดเข้ามาเชิญค่ะ เสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะสำหรับการแถลงข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อหนังสือพิมพ์จัดทำขึ้นพิเศษสิบห้าฉบับตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาคมถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมรังสรรค์ผลงานหน้าปกโดยสิบสี่ศิลปินแห่งชาติและศิล
ปินชื่อดัง กับการบันทึกเอาผลงานอันเป็นประวัติศาสตร์เข้าร่วมกับเทคโนโลยีอันทันสมัยกับแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ ค่ะ นายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ปกล่าวว่าด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรไทยรัฐกรุ๊ปได้จัดทำโครงการพิเศษเพื่อบันทึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้ชาวไทยได้รับ

ในหนังสือพิมพ์ให้เห็นภาพอันทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น และหนึ่งใน สิบสี่ ศิลปินที่ไทยรัฐได้รับความร่วมมือนะคะนั่นคืออาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ได้นำภาพผลงานที่อาจารย์วาดขึ้นใหม่มาลงหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ด้วย
คุณผู้ชมคะดิฉันอยู่กับหนึ่งในศิลปินที่เรากำลังพูดถึงอาจารย์สวัสดีค่ะ

อาจารย์คะพูดถึงฉบับปก ซึ่งถือเป็นฉบับเปิดในโครงการพิเศษของเราวัน สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งการสวรรคต
อาจารย์ได้แรงบันดาลใจจากอะไรสู่การรังสรรค์ผลงานในครั้งนี้ขึ้นมาคะ
และอยากจะเอาไปติดที่หอศิลป์ที่วัดร่องขุน
ไม่ได้เขียนกายเนื้อไม่ได้เหมือนเขียนจากลอกรูปเหมือน
แต่ก็จะเป็นจินตนาการเป็นความฝัน
เขียนถึงพระองค์ท่านเป็นเทพเป็น เทวดาเป็นอะไรอย่างนั้น
ดังนั้นเนี่ยเคยเขียนไว้สองรูป
รูปหนึ่งคือ เมื่อครั้งพระเจ้าอยู่หัวเสด็จครองราช
ครบ ห้าสิบ ปี และอีกรูปหนึ่งตอน เจ็ดสิบสอง พรรษา
และรูปนี้ถือว่าเป็นรูปที่ตั้งใจมาก
แล้วก็ใช้เวลาเก้าเดือนในการเขียนโดยเฉพาะกลางคืน
ตอนตีสอง ก็จะทำงานนี้ไปเรื่อย
แล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมาลงหนังสือ
ไม่ได้เขียนเพื่อลงหนังสือแต่เขียนเพราะว่า
อยากจะไว้อะไรจากความรักที่พี่มีต่อพระองค์ท่าน
และเคยถวายงานรับใช้อยู่ใกล้ชิด
ก็อยากจะเขียนรูปที่ให้รู้สึกถึง
การสู่สวงสวรรค์ให้ประชาชนได้เห็นจริง
จากนามธรรมมาสู่รูปธรรมอยากให้เห็นอย่างนั้น
ดังนั้นก็จะเขียนให้พระองค์ท่านเหมือนลอยขึ้นไป
ผ่านครุฑ ทั้งสี่หมายถึงพรหมวิหารสี่
ขึ้นไปผ่านสวรรค์ทั้งหมดสิบสวรรค์

ดังนั้นพี่คิดว่าพี่เขียนรูปพระเจ้าอยู่หัว
ไปสู่พระนิพพานด้วยซ้ำไปเป็นลูกเขียนอย่างนั้น
อาจารย์คะเรียนถามอย่างนี้เป็นความรู้สึกที่เรียกว่า
มันเป็นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้ามาก
ความรู้สึกของอาจารย์กับการถวายงานครั้งอื่น

แตกต่างแน่นอนการการเขียนรูปที่ระลึกถึงพระองค์ท่านนะมันมีแต่ความเศร้าหมอง
แต่สิ่งหนึ่งที่มีก็คือพลัง
พลังที่ เคยได้ยินได้ฟังเมื่ออยู่ถวายงาน
พระองค์ท่านรับสั่งว่าเวลาเขียนรูปหรือทำอะไรก็ตาม
ขอให้เป็นสมัยใหม่เป็นยุคสมัยของพระองค์ท่านนะ
อย่าลอกยุคสมัยอื่น
อยากจะเห็นงานศิลปะที่เป็น แบบเฉพาะของรัชกาลที่เก้า
นี่คือสิ่งที่พี่ถึงถวายงาน

เพื่อถวายพระองค์ให้เป็นรูปแบบใหม่

เป็นรูปที่แบบเขียนแล้วลึกถึงพระองค์ท่านนะ
ก็ถามว่าทำไมต้องเขียนเรื่องคืน

ที่จะได้ใจถึงพระองค์ท่านได้ใกล้ที่สุด

ดังนั้นจะเขียนตอนที่ที่สงบ
อันนี้คือสิ่งที่ที่คิดว่าเป็นเป็นผลงานที่จะเป็นของประเทศ

ศิลป์ที่ของพี่ที่สะสมงานก็จะเป็นของประเทศ
ดังนั้นงานชิ้นนี้จึงจึงเขียนมาจากข้างใน
จากความรู้สึกนะที่ระลึกถึงท่านแล้วรักท่านมากๆ
ตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้ยนต์โฉมปกผลงานครั้งนี้ของอาจารย์พร้อมๆกัน
โดยหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ราคา สิบ บาทเท่าเดิม
เพื่อให้ประชาชนคนไทยนะคะได้มีส่วนร่วมในการเก็บสะสม
วันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอบคุณอาจารย์เฉลิมชัยค่ะขอบคุณค่ะ
และเราลาไปด้วยกันตรงนี้เลยนะคะ

รายงานสดจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ

ก็ยังคงอยู่ในช่วงของการแถลงข่าวอยู่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมก็ติดตามได้กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกับโครงการนี้ครับ